คณะกรรมธิการวิสามันศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูล
รวมทั้งการแสดงพลังความเหนียวแน่นของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ

นายชินวรบุญเกียรติสสประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาล
เพื่อศึกษาแนวทางและวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ติดใจและไม่ขัดข้อง
ที่นายพีรพันธ์จะเป็นประธาน
แม้ก่อนหน้านี้พักเคยเสนอชื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มานั่งในตำแหน่งนี้
ส่วนความเคลื่อนไหวที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีนำทีมรองนายกรัฐมนตรีทั้งสี่คน
ร่วมรับประทานอาหารและพูดคุยกับสื่อมวลชน

เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีโชว์ลีลาร้องเพลงศรัทธา
และเพลงคนดีไม่มีวันตาย
โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล

รองนายกจากสองพักร่วมร้องเพลง

เพื่อยืนยันถึงความแน่นแฟนของพักร่วมรัฐบาล
ส่วนที่รัฐสภามีความเคลื่อนไหว
หลังพักอนาคตใหม่มีมติขับสี่สสออกจากพรรค
โดยนางสาวศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่

ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแกนนำพักภูมิใจไทย
อาทินายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายชาดาไทเศษและนายสุภาชัยใจสมุทรเข้าต้อนรับ
พร้อมกับถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก
ก่อนพาขึ้นไปรับประทานอาหารที่ห้องรับรองของพัก
นายสุประชัยบอกว่าพักภูมิใจไทยเห็นนางศรีนวลเป็นเพื่อนในสภา
เมื่อถูกขับออกจากพักก็เหมือนกับหนีร้อนมาพึ่งเย็น
จึงมีน้ำใจและพร้อมที่จะเป็นเพื่อนด้วย

ขณะนี้พักภูมิใจไทยยังไม่มีความชัดเจน
เพราะอยู่ในขั้นตอนการพ้นจากการเป็นสอสอสังกัดเดิมของนางสาวศรีนวล
แต่นางสาวศรีนวลได้แสดงความจำนงกับนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักไว้แล้วว่าอยากมาร่วมงานด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน